คุณผู้ชมฮะแตรแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเตือน
ถ้าเราปิ้นเมื่อไหร่คือเตือนด้วยความหวังดีพี่อย่าเพิ่งออกมาพี่อย่าเพิ่งเลี้ยว

แต่เดี๋ยวนี้พอแตรปิ้นเดียวเนี่ยโอ้โหอีกฝ่ายไม่พอใจทันทีครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้รถตู้วิ่งออกจากหมู่บ้าน
ถูกรถจักรยานยนต์ที่กำลังจะไปส่งลูกชาย
เพราะมีลูกชายนั่งซ้อนหน้าอยู่แบบนี้บีบแต่เตือน
โอ้โหคนขับรถตู้ไม่พอใจตามมาหาเรื่องแบบนี้นะครับ
อ่าดู นี่บีบแต่ใส่ไม่ได้
อ่านี่อ่าบีบแต่ใส่ไม่ได้นะครับรถตู้คันนี้บริษัทนี้
นี่ออกมาจากหมู่บ้านออกมาจากหมู่บ้าน

นี่นี่เออ เออ

นี่นะครับรถตู้นี่มา

เปิดกระจกลงมาเอาเรื่องเลยหาว่าผมด่า
โอ้เหตุการณ์นี้สงสารเด็กนะฮะ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นะครับ
ก็ตามหาเรื่องรถตู้เหมือนกันฮะ
ว่ารถตู้ไม่พอใจที่ถูกมอเตอร์ไซค์บีบแตร่
แล้วรถตู้ก็มาขับมาเบียดมาอะไรกันอย่างนี้คุณ

ส่วนรถตู้เขาก็ขับมาเบียดมาบี้เนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้

บอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูก
แค่บีบแตรให้รถตู้รู้ว่าระวังหน่อย

ส่วนผมวิ่งตรงเพื่อรีบไปส่งลูกชาย

ผมก็แค่บีบแตรเพื่อเตือนนะฮะ
แต่ผลที่เห็นคือคนขับรถตู้เปิดกระจกลงมา
แล้วก็ถามผมบีบแต่ทำไม
แล้วก็ต่อว่าท้าต่อยผมนะครับ
บอกให้จอดรถแล้วก็ปาดหน้ารถผมด้วย
ลูกผมหวาดกลัวร้องไห้แบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณก๊อฟเจ้าของโพสต์

ผมเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกชายวัยเจ็ดขวบที่โรงเรียน
พอขับไปถึงหน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
รถตู้ขับออกมาจากหมู่บ้าน
แต่ขับแบบไม่ชะลอจนเกือบจะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของผม
ผมบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งแล้วก็ตะโกนต่อว่าไปเล็กน้อยครับ
ทำให้คนขับรถตู้ไม่พอใจขับเบียดรถผม
แล้วก็ลดกระจกลงมาด่ากลับนะฮะ
ก่อนที่รถตู้จะขับตัดหน้าแล้วก็จอดรถคนขับลงมาฮะ
แต่ตอนนั้นตัวผมหยิบมือถือออกมาถ่ายคลิป
ทำให้คนขับรถตู้ก็ยอมถอยยอมขึ้นรถไป
แต่เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นขับไล่บี้กันมาแบบนี้
เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกชายเจ็ดขวบของผมเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับ
ฟังเสียงคุณก๊อฟเขาเล่าหน่อยฮะ
แค่บีบแต่เตือนให้เขาแบบว่าให้รู้นะว่ามีรถมอไซค์ทางตรงวิ่งมาเร็วเออ
คือผมบีบแต่เตือนไปผมนึกว่าเขาจะระวัง
แต่กลับกลายมีเรื่องผมแบบโหเห็นน้ำตาลูก
แล้วผมแบบใจผมสั่นมากเลยครับเออเพราะแบบผมทางผมแค่แบบบีบแต่เพื่อจะเตือนให้เขาเห็นว่าเออมันเราเป็นรถเล็กนะ
ทางคู่กรณีได้โทรติดต่อมาเมื่อเช้าด้วย
ผมก็เลยแบบว่าผมไม่ขอคุยเนอะอ่า
เพราะเราไม่คุยกันแล้วดีกว่า
เรารอไปคุยกันที่โรงพักกันดีกว่า เออเนี่ยนะฮะ

คนในโซเชียลก็มีความเป็นห่วงคุณก๊อฟกับลูกเหมือนกันนะ

และอย่างลูกชายไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ก็กลัวเรื่องของอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
แต่ล่าสุดคุณก๊อฟเจ้าของโพสต์
ก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนสายไหมแล้ว
ย้ำอีกทีแตรแปลว่าเตือน
เตือนด้วยความหวังดีอย่างนี้ดีกว่านะฮะ